มาดูที่อีกเหตุหนึ่งนะคะก็เป็นเหตุสลดเกิดขึ้นวาเลนไทยเหมือนกันค่ะ
เป็นเหตุการณ์ฆ่าหันศพแล้วก็เผาทำลายนะคะที่จังหวัดเชียงใหม่
เหตุการณ์นี้คดีนี้ตำรวจก็ตั้งประเด็นเอาไว้สองประเด็นด้วยกันนะคะ
ว่าอาจจะเป็นปัญหาเรื่องของการชู้สาวหรือว่าฆ่าชิงทรัพย์ค่ะ
ตำรวจร่วมกับแพทย์เวรแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัย
ก็ต้องใช้หน้ากากอนามัยปิดจมูกแล้วก็ปาก
ก่อนที่จะเข้าไปตรวจสอบภายในบ้านหลังหนึ่ง
ในตำบลสันนาเมงอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ตำรวจได้รับแจ้งมาว่ามีเหตุฆ่าหันศพและเผาอำพราง
เจ้าหน้าที่ที่ต้องใส่หน้ากากเนี่ยเพราะว่าแค่ยืนหน้าบ้านคุณเขมมาสอน
ทุกคนต้องพังงะเลยเพราะว่าได้กลิ่นลอยตลบอบอวนออกมาเลย
แล้วเจ้าหน้าที่บอกด้วยนะคะว่าตอนที่เข้าไปเนี่ยยังเห็นขม่าวควันลอยคลุ้งอยู่
เข้าไปตรวจสอบภายในบ้านก็พบศพของนางสุรีอ่อนสนิทวัย สี่สิบหก ปี เป็นเจ้าของบ้านค่ะ
เสียชีวิตอยู่บนเตียงซึ่งสภาพร่างกายเนี่ยถูกหั่นออกเป็นหกท่อนด้วยกัน
ท่อนเนี่ยมีศีรษะแขนขาแล้วก็ลำตัวและทั้งหกท่อนนี้เนี่ยนะคะ
ห่อด้วยถุงพลาสติกอีกทีแล้วก็สภาพคือถูกจุดไฟเผาไหม้ไปหมดแล้ว
บางส่วนตอนนี้ก็มีมีดปลายแหลมปอกผลไม้หนึ่งเล่ม มีมีดทำครัวหนึ่งเล่ม
แล้วก็มีเทียนไขอีกหลายเล่มนะคะที่อยู่บริเวณโดยรอบ
เมืองต้นแพทย์ก็คาดการณ์ว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าวันค่ะ
โดยทรัพย์สินภายในบ้านเนี่ยนะคะภายในบ้านเสียหายถูกเผาทำลายทรัพย์สินมีค่าก็หายไปด้วย
พันตำรวจเอกมงคลสัมภาวผลรองผู้บังคับการตำรวจภูธรเชียงใหม่
สันนิษฐานนะคะว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนที่ใกล้ชิดกับผู้ตาย
และสาเหตุของการก่อเหตุครั้งนี้อาจจะมาจากความหึงหวง
เพราะสภาพศพแสดงให้เห็นว่ามีความโกรธแค้นอยู่มาก
แต่ก็ไม่ได้ตัดประเด็นเรื่องของการฆ่าชิงทรัพย์ออกไป
เพราะว่ามีหลักฐานค่ะว่ามีการตัดกุญแจหน้าบ้าน
เจ้าหน้าที่บอกว่าจะมีการตรวจสอบทรัพย์สินของผู้ตายอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าช่วงเกิดเหตุชาวบ้านเขายืนยันนะคะว่า
ผู้ตายเนี่ยอยู่บ้านคนเดียวแต่ว่าก็มักจะพาผู้ชายมาอยู่ด้วยบ่อยครั้ง
โดยสำหรับผู้เสียชีวิตรายนี้ภูมิลำเนาเป็นชาวจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
เปิดร้านนวดแผนโบราณอยู่ที่ย่านถนนนิมมานเหมิน
แล้วก็ซื้อบ้านจัดสรรอยู่ได้เกือบสามปีแล้ว
โดยก่อนพบศพเนี่ยเพื่อนบ้านนะคะก็บอกว่า

ปรากฏว่าพอมาดูก็ได้กลิ่นแบบนี้
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ
เราจะมาดูรายละเอียดของเหตุการณ์นี้นะคะ
คุยกับกำนันตำบลสันนาเมง
ซึ่งตำบลนี้ก็เป็นจุดในพื้นที่ที่เกิดเหตุนะคะตอนนี้กำนันชูศักดิ์อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ครับสวัสดี ครับ
กำนันคะปกติแล้วกำนันรู้จักหรือว่าเคยได้พบได้คุยกับผู้ที่เสียชีวิตไหมคะ
ตอนเขาเพิ่งจะมาอยู่ประมาณสองปีกว่านะครับ
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมเคยเจอครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนั้นตอนนั้นเขามีแฟนเป็นฝรั่งมาครับที่มาด้วยกัน ค่ะ
ตอนหลังมาก็เลิกกันไปนะเลิกกันไปนานละก็เห็นมีฝรั่งมา
แต่ตอนหลังมาก็มี รู้สึกรู้สึกว่าจะมาคบกับคนไทยอีกนะครับ เขามีแฟนเป็น คนไทย แล้วไม่เคย ค่ะ ค่ะ

ผู้ตายนี่มีลักษณะนิสัยยังไงพอจะพอจะได้รับทราบจากเพื่อนหรือคนใกล้บ้างไหมคะ
เท่าที่ทราบมาก็เป็นคนนิสัยดีนะครับพูดพูดก็พูดก็ดีไม่ค่อยจะมีนิสัยก้าวร้าวอะไรนะครับ
ค่ะ คดีนี้เป็นคดีสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะคะกำนันคะ

คนในพื้นที่คุยกันในเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ก็มันมันเป็นมันเป็นครั้งแรกครับ ที่เคยเกิด คดีเนี่ย เกิดคดีนี้ครับ ไม่เคยมีครับที่ที่ในตำบลผมแล้วก็อำเภอผมอะอืม
เพิ่งจะมีเป็นคดีแรกครับเป็นคดีสะเทือนขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ
คนในพื้นที่ได้ให้ข้อมูลอะไรที่เป็นประโยชน์กับทางตำรวจในการหาสาเหตุที่เกิดขึ้นยังไงบ้างไหมคะ
ก็มีบ้างครับมีก็ทางตำรวจก็สอบถาม บ้านเดียวกันครับที่ใกล้ๆกันเขาก็ให้ข้อมูลไปหลายอย่างครับ
ค่ะคาดว่าคนร้ายเป็นคนในพื้นที่หรือว่ายังคงหลบหนีอยู่ในพื้นที่ไหมคะ
ตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าคนร้ายเนี่ยจะเป็นคนในพื้นที่หรือเปล่าเพราะว่าทางบุคคลคนนี้เขาไม่ได้เป็นคนในพื้นที่มาก่อน
มาต่างจังหวัดครับแต่ก็มีธุรกิจอยู่ที่ในเมือง มาซื้ออยู่ที่นี่ตั้งได้สองปีกว่าเนี่ยประมาณนี้ครับ
ค่ะ คือผู้เสียชีวิตไม่ได้เป็นคนดั้งเดิมที่นี่

แล้วชาวบ้านณตอนนี้เนี่ยมีการรวมตัวกันหรือว่ามีมาตรการอะไรที่จะป้องกันหรือค้นหาคนที่คาดว่าจะเป็นคนร้ายไหมคะ
หลังจากนี้ไปก็ต้องมีการป้องกันนะครับทุกครั้งนี้ผมจะ มีการเข้าเวรอยู่ตรงนั้นนะครับ
ตรงไอ้ที่หลังหลังบ้านเขา แต่ในช่วงที่มันเกิดเหตุเนี่ยไม่ไม่รู้เลยว่า ค่ะ
จะมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นผมก็ไม่รู้เลยว่าเพราะมันคงจะมันอยู่ในที่บ้านนานนะครับ
เขามาด้วยกันเราไม่รู้ว่าเขาเป็นสามีภรรยากันนะ ครับ ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่า จะเกิดเหตุอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ย ค่ะ อืม ค่ะ
เอาละค่ะถ้าอย่างนั้นขอสอบถามจากกำนันเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณนะคะกำนันคะ

กำนันชูศักดิ์มอนแสงนะคะกำนันตำบลสันนาเมงซึ่งเป็นพื้นที่ที่เกิดเหตุนะคะ